นี่ฮะไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน

เขาไม่ทำให้สักทีนึงเนี่ยตอนนี้สิทธิ์ต่างเรื่องคนแก่คนสูงอายุอะไรก็ไม่ได้
อยากฉีดวัคซีนก็ไม่ได้ฉีด นี่ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทางอสมของหมู่บ้านโคกม่วยที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูเนี่ยประสาน
ยังสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับบอกขอให้ช่วยมาดูสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของ
คุณยายบุญนามสกุลชามัดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีหน่อยนะที่อยู่ตรงบ้านตรงเนี้ย
เป็นบ้านไม่มีเลขที่นะครับปลูกอยู่ริมสระสาธารณะในหมู่บ้าน
ยายไม่มีบัตรประชาชนนะครับไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลย
ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าก็ฉีดไม่ได้ ยายบุญบอกว่าเดิมเนี่ยยายเกิดที่อุบลราชธานี
จำวันเกิดไม่ได้ นี่ฮะยายบุญนะจำได้แต่ปีเกิดปีสองสี่
จากนั้นพ่อกับแม่พามาอยู่ที่บ้านดอนหันตำบลหัวนาที่อำเภอหนองบัวลำพู
จังหวัดอุดรธานีสมัยนู้นยังเป็นอำเภอหนองบัวลำพูอยู่
ปัจจุบันตอนนี้เป็นอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว
ยายบอกว่าตั้งแต่เล็กยายก็ถูกพาอบพยพไปเรื่อยนะ
พ่อแม่ไปทำงานรับจ้างหลายที่สุดท้ายมาอยู่ที่บ้านโคกม่วยที่หมู่๓
ตะบนบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบุรมภูอยู่มาสิบปี
ชาวบ้านเขาสงสารค่ะเนี่ยยายบอกเขาก็ให้ปลูกกระท่อมอยู่ริมสระสาธารณะของหมู่บ้านนะ
ทางหมู่บ้านก็พยายามขอความช่วยเหลือคือ พาไป แบบ ยาย บุญ
ให้ทำบัตรประชาชนก็ยังทำไม่ได้ช่วยเหลือสิทธิต่างเท่าที่จะ
คือไอ้สิทธิ์มันไม่ได้สวัสดิการอะไรไม่ได้เลย
ก็ได้แต่ที่เขาให้ความช่วยเหลือมาเป็นข้าวเป็นของอะไรพวกนี้นะครับ
คือทางอสมก็บอกบอกว่ายายแกอยู่กับหลานสาวกับหลานเขยซึ่งทำงานรับจ้างนะ
ส่วนเมื่อก่อนหลานเขยเนี่ยเคยทำงานก่อสร้างแต่ไปเกิดอุบัติเหตุตกนั่งร้าน
หลังไม่ดีก็ทำงานหนักไม่ได้แล้วทีนี้ครอบครัวก็เลยลำบากกันใหญ่
รับจ้างทั่วไปไม่มีก็ ไม่มีบัตร รับสิทธิ์ไม่ได้ค่ะ แล้วก็แกก็อายุเยอะแล้ว
เกิดเจ็บป่วยมาไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหน
มารักษา อยู่กับหลานหลานก็มีความสามารถได้แค่นี้อย่างนี้ค่ะ ก็หา
ให้กินไปวันๆก็จะไม่ รอดอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ ก็เลยอยากได้บัตร ประชาชนมาให้แกแกจะได้บัตรผู้สูงอายุอย่างน้อยก็ยังมีเงินเดือนผู้สูงอายุมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวด้วยค่ะ
คือคุณยายบุญบอกว่าอย่างนี้นะฮะคือถามว่าถ้าคุณยาย
คุณยายเนี่ยเป็นคนไทยโดยกำเนิดแน่เกิดในประเทศไทยแน่
เอกสารของยายตอนนี้มีแค่สำเนาหลักฐานการรับเข้าเรียน
กับสำเนาบัตรของครูใหญ่ ของคุณยายในสมัยนั้น
เคยเอาหลักฐานนี้ที่มีติดตัวไปที่อำเภอ
เพื่อยืนยันตัวตนขอทำบัตรประชาชนจะได้รับสวัสดิการต่าง
อย่างตอนนี้จะได้ฉีดวัคซีนด้วยโควิดใช่ไหมเงินผู้สูงอายุพวกนี้
ทางอำเภอเขาบอกเดี๋ยวรอฟังข่าวนะเดี๋ยวติดต่อกลับ
อันนี้คุณยายบอกนะฮะแต่คุณยายบอกว่าแปดปีแล้วครับ
ยังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยฮะที่ไปติดต่อเอาไว้เนี่ย
ก็เลยอยากฝากทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือคุณยายหน่อย
อันนี้ทางอสมเขาบอกมาแต่ก็พมเขาก็มาช่วยดูแลให้แล้วนะ

อาจจะเป็นการสื่อสารเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนก็ได้ใช่ไหม

อำเภอบอกเดี๋ยวติดต่อกลับไปนี่มันผ่านมาแปดปี